ถึงอีกหนึ่งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีน
ที่ประชาชนก็ถามเมื่อไหร่ทางโรงพยาบาลเอกชน

มันจะได้ง่ายต่อการกระจายการฉีด
หรือเราเลือกวัคซีนได้หรือไม่
อันนี้เป็นคำถามที่สำคัญนะครับ

บ้านเราตอนนี้มีวัคซีนตัวไหนเข้ามาแล้ว

ตัวไหนอยากเสนอให้ประเทศไทย

คือวัคซีนโควิด สิบเก้า ป้องกันโควิด สิบเก้า
ที่ทางภาครัฐโดยออย.
สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
ทำการขึ้นทะเบียนไปแล้วที่ใช้ในประเทศไทย
ตอนนี้มีสามรายชื่อ

นำเข้าโดยองค์การเพศรัชกรรม

ขึ้นทะเบียนกับออยเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องได้รับทราบว่าขั้นตอน
กว่าว่าวัคซีนจะมาบ้านเราต้องทำยังไง
ส่วนอยู่ระหว่างที่ออยประเมินคำขอ

คุยกันเมื่อวานกับในส่วนของผู้แทนบริษัท

จะต้องคุยรายละเอียดกับทางภาครัฐของเรา
เพราะอะไรเดี๋ยวอธิบายกันอีกครั้งหนึ่ง

ก็คือวัคซีนของภารัฐไบโอเทคนะครับ
ซึ่งอยู่ระหว่างทยอยยื่นเอกสารประเมินคำขอขึ้นทะเบียน
และวัคซีนอีกตัวหนึ่งจากรัสเซียก็คือ

เรื่องของประสิทธิภาพของวัคซีนแต่ละตัวนะครับค่ะ
สร้างภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันเนี่ย
ได้กี่เปอร์เซ็นต์ยังไงบ้างนะฮะก็ไปเปรียบเทียบกันแล้ว
ทีนี้ครับเราพูดถึงกรณีที่มีคำถามว่า
เราจะเลือกวัคซีนได้ไหมและเมื่อไหร่เอกชนจะเอาเข้ามาเองได้นะครับ
อย่างที่บอกไปนะฮะว่าคุณอนุทินชาญวิรากูลรองนายก

เมื่อวานหาบรือกับผู้แทนของบริษัทซิลิกฟาร์มา
เพราะว่าข้อมูลว่าสร้างภูมิคุ้มกันได้ขนาดไหน
ก็สร้างภูมิคุ้มกันได้เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ
เขาไม่อยากจะขายให้กับภาคเอกชนของเราโดยตรง
ขอได้ไหมขอขายผ่านรัฐ
เพราะอะไรรู้ไหมคุณการที่ขายผ่านรัฐเนี่ย
แน่นอนรัฐซื้อแน่รัฐอาจจะมีเงินจัดสรรงบประมาณได้
หากเอาไปใช้แล้วเกิดอาการไม่พึงประสงค์

ดังนั้นเลยอยากจะขายให้กับรัฐของเรา
ของเราก็ต้องเป็นคนที่รับผิดชอบเมื่อเกิดอาการไม่พึงประสงค์
แต่ทีนี้คุณอนุทินบอกก็คิดหนักเหมือนกัน

แต่เสนอผ่านรัฐของเรา ต้องขึ้นทะเบียนกับอย.ค่ะ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
หลังจากนั้นทางองค์การเพศรัชกรรมและสาธารณสุข
จะเป็นผู้นำเข้า แล้วถึงกระจายให้กับคนไทย ค่ะ
แต่ทางนี่ฮะอพนะฮะก็คือ องค์การเภสัชกรรม องค์การเภสัชกรรม

องค์การเพศรัชกรรมเป็นผู้นำเข้าเท่านั้น
ถ้าหากเอกชนนำไปใช้และเกิดผลข้างเคียงหรืออาการไม่พึงประสงค์เนี่ย
ทางองค์การเพศรัชกรรมไม่ได้เป็นผู้รับผิดชอบ
เอกชนที่นำไปใช้ต้องแจ้งต่อผู้มารับการฉีดวัคซีน
ให้ทราบด้วยตนเองและรับผิดชอบด้วยตนเองนะครับ
คือวัคซีนที่รัฐเอามาแล้วก็ฉีดให้กับประชาชน
เขาบอกว่าทางรัฐมีมาตรการในการดูแล
คือมีกฎหมายมาตรา สี่สิบเอ็ด ของสปสช.
คือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติดูแลอยู่
หากเกิดอาการไม่พึงประสงค์แต่อย่างใด
หรือว่าวัคซีนตัวอื่นที่เอกชนจะเอาเข้ามาเอง
หรือถ้าทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้หมายถึงผู้ผลิตวัคซีนกับทางเอกชน

เอกชนก็ต้องมีมาตรฐานในการดูแลสิ่งที่ไม่พึงประสงค์เหล่านี้ด้วย
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ประชาชนก็เลยถามไงว่าอ้าว
แล้วทำไมไม่ให้สิทธิ์ประชาชนในการเลือกฉีดวัคซีนเอง

ใช่คุณอนุทินบอกว่าคือเราไม่ได้สั่งวัคซีนทุกชนิดเท่ากันหมด
อันนี้คือขึ้นอยู่กับสถานการณ์
ดังนั้นคุณอนุทินบอกด้วยนะตอนไม่มีวัคซีน

แต่พอฉีดแล้วพอมีวัคซีนก็มาถามอีก
ทำไมไม่มียี่ห้อนั้นทำไมไม่มียี่ห้อนี้
คุณอนุทินบอกว่าเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ก็เลยจะต้องรัฐจะต้องเป็นผู้กำหนด

ใช่แล้วก็พอคุยกับเอกชนพอคุยกับผู้ผลิตเอง
เขาก็ไม่อยากขายให้เอกชนอะไรอย่างนี้ฮะ

แต่ว่าตอนนี้เราเห็นโรงพยาบาลเอกชนหลายแห่ง

ใช่ค่ะแต่คือเขาบอกเป็นแพ็คเกจบอกเป็นราคามาแล้ว

บางที่บอกสองหมื่นได้ฉีดของยี่ห้อนี้

รอดูวิธีการของประเทศไทยและการจัดระบบนะครับ